คุณผู้ชมคะเรื่องของน้องซูลุยผิว
ลูกของแรงงานชาวพม่าวัยสองขวบ
ที่หายไปในไร่อ้อยที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ค้นหากันมาหลายต่อหลายวัน
เพราะว่าหายตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคม
เมื่อวานนี้เนี่ยประมาณห้าโมงเย็นก็มีข่าวออกมา คือพบแล้วครับ
แต่อยู่ในสภาพที่ไร้ลมหายใจนะคะคือน้องเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
และสภาพศพนะคุณแม่รับไม่ได้
ใช่เพราะว่าสภาพศพเนี่ยนะคะคือสภาพออกมาไม่ดีเลย
เละเลยแล้วก็น้องอยู่ห่างจากจุดที่หายไป
ประมาณห้ากิโลพ่อแม่ก็เชื่อนะคะ
ว่าสาเหตุที่ลูกเสียชีวิตน่าจะมาจากรถไถที่มาทับน้อง
แล้วก็เอาศพไปทิ้งเพื่อจะอำพรางศพนะคะ
คุณพ่อคุณแม่เชื่อว่าน้องไม่น่าจะเดินไปไกลได้ถึงห้ากิโลเมตร
เด็กสองขวบคือเต็มที่โลสองโลนี่ก็ถือว่าไกลสำหรับเด็กแล้วนะคะ

แล้วเดินไปได้ไม่นานก็เหนื่อยแล้ว
ตอนนี้จะเดินไปถึงห้ากิโลได้ยังไงนะฮะคุณแม่ไม่เชื่อเลยนะครับ
คุณดูสิพ่อแม่ร้องไห้เหมือนใจจะขาดเลยนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่พอเมื่อวานพบศพแล้ว
ก็มีการนำส่งโรงพยาบาลอูทอง
ทางด้านคุณพ่อผิวอายุ ยี่สิบหก ปี แล้วก็คุณแม่มอ
ที่เป็นพ่อแม่ของน้องแล้วก็ญาติญาติไปที่โรงพยาบาล

บรรยากาศเมื่อวานนี้นี่ทุกคนอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจนะคะ

ก็มาเชิญตัวพ่อแม่ของเด็กไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
แล้วก็หลังจากที่ให้ปากคำแล้วเนี่ยนะคะ
ทางพ่อแม่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
บอกว่าตอนนี้ ครอบครัวเนี่ยยังติดใจยังสงสัยปมการเสียชีวิตของลูกชาย
เพราะไม่คิดเลยว่าลูกจะเดินไปไกลถึงห้ากิโลเมตร
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีใครพาไปหรือเปล่า
ไม่เชื่อด้วยว่าลูกจะจมน้ำเสียชีวิต
นี่ที่จุดเกิดเหตุคือสภาพศพของน้องเนี่ยคือเน่าอืดแล้วนะครับ
ส่วนของเล่นต่างที่เหมือนถูกกองทิ้งไว้แถวนั้น
คือผู้เป็นพ่อและแม่บอกนี่ไม่ใช่ของเล่นของน้อง
คือไอ้ รถไถใช่รถไถที่เจอเนี่ยเป็นของเล่นของใครหรือเปล่า

แต่รองเท้ากับหมวกที่อยู่ในจุดที่พบศพเนี่ย

เพราะว่าตอนแรกมีข่าวออกมาบอกว่ารองเท้ามันใหญ่กว่าไซส์ที่น้องใส่
แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อแม่บอกแบบนี้แล้วนะคะ
แล้วก็สภาพศพลูกที่พบเจอเนี่ยมันไม่ปกติค่ะ
เพราะว่าขาเละแล้วก็มีบาดแผลบริเวณขา

หน้าตาเนี่ยมีรอยแผลเต็มไปหมดเลย
พ่อแม่ก็เลยเชื่อว่ามีคนทำให้ลูกเสียชีวิต
แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นคนขับรถไถที่ขับมาทับ

ก็เลยเอาศพไปทิ้งไปอำพราง
รวมถึงในวันที่น้องหายตัวไปเนี่ยนะคะ
คนขับรถไถเนี่ยขับรถไถกลับบ้าน
ทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ต้องขับกลับอะค่ะ
รถเอาไว้ในไร่เพราะว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นมาก็ทำงานต่อ
แต่ทีนี้ตอนที่ไปสอบถามคนขับรถไถเนี่ย

เพราะว่าคันไถมันไม่คมก็เลยต้องขับไปเปลี่ยน
แต่ทีนี้พ่อแม่เด็กเชื่อว่ารถไถนี่แหละ
คงไปทับลูกชายแน่ แล้วก็เลยต้องไปเปลี่ยนครับ
เพื่อที่จะทำลายหลักฐานแปลว่าณตอนนี้
คนขับรถไถนี่ตกเป็นจำเลยของสังคมไปเรียบร้อยแล้วครับ
ด้านของนายสมานวงกัณหาคนขับรถไถ
ยืนยันแบบนี้ครับ ยืนยันว่าวันเกิดเหตุ ค่ะ
ไปขับรถไถในไร่อ้อยตามปกติจริง
และเห็นเด็กสองคนเล่นกันอยู่ในร่องไร่อ้อยริมถนน
เมื่อเด็กเห็นรถไถเด็กวิ่งหลบห่างไปประมาณสามเมตร

พอเวลาห้าโมงเย็นรู้เรื่องเด็กหาย

ตัวคนขับรถไถเองคือนายสมานบอกว่า
เขาก็นึกโมโหแล้วก็เสียใจเหมือนกัน
ที่ไปช่วยแล้วยังต้องมาเจอคำพูดแบบนี้

ที่สำคัญเด็กที่เห็นก็ยังไม่แน่ว่า

ไปเจอเด็กสองคนที่วิ่งเล่นอยู่แถวนั้น
ก็ไม่รู้เลยว่าใช่เด็กที่เสียชีวิต
ลูกของนายผิวและนางมอหรือเปล่า
แต่ก็เห็นเด็กหลบจากรถไถแล้ว
แล้วก็ตอนไปช่วยก็ไม่รู้ว่าเป็นเด็กคนไหนด้วยซ้ำ

มันต้องมีร่องรอยหรือมีกลิ่นคาวเลือด
อยากให้ดูว่าศพเด็กตับไส้พุงอยู่ครบไหม
ถ้าโดนรถไถศพต้องเละกว่านี้
และยินดีให้ตรวจหาดีเอนเอเด็กที่รถไถของตนด้วย
คงต้องไปถามพ่อแม่เด็กว่ามีศัตรูที่ไหนอีกหรือไม่
ถ้าผลชนะสูตรไม่เกี่ยวกับรถไถของเขา

เพราะตอนนี้กลายเป็นจำเลยสังคมไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ตอนนี้พ่อแม่เด็กก็เสียใจอย่างหนัก

ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของผลชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ก็คือสภาพศพเป็นสภาพเละ
ขาทั้งสองข้างก็บิดผิดรูป

แล้วก็มีบาดแผลตามร่างกายจำนวนมาก
ซึ่งบาดแผลเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นแผลเรียบ
ลักษณะคือเหมือนกับถูกของมีคม
ตำรวจก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานนะคะ
ว่าอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุรถไถดิน
แต่ทีนี้จากการสอบปากคำเจ้าของรถไถเนี่ย

ซึ่งวันนี้เดี๋ยวก็จะมีการประชุมวางแผน

ทางด้านแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม

บอกว่าเรื่องนี้มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย
การที่เจอศพเด็กอยู่ห่างห้ากิโลเมตร
ใช่ขึ้นอยู่กับสถานที่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ

ซึ่งหลังจากนี้จะตอบได้อย่างชัดเจน
ว่าเสียชีวิตจากอะไรจะต้องรอพิสูจน์
แต่ยังไม่ควรบอกว่าเกิดจากอุบัติเหตุ

แล้วก็นักวิชาการคนอื่นเขาออกมาแสดงความคิดความเห็น
เกี่ยวกับระยะทางที่ไปพบศพเด็กด้วยนะครับ